จะจิ้มหน้าต้องจิ้มกับหมอจริงนะ
อย่าไปจิ้มกับหมอกระเป๋าเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยฮะ
บุกจับหมอเถื่อนฉีดหน้ากลางกรุงเลยคุณ
อุปกรณ์เยอะแยะเลยสารอะไรต่างเตรียมมาเต็มกระเป๋าเลย
แต่เจ้าหน้าที่เขาต้องไปบุกจับเพราะมันไม่ปลอดภัย

คนฉีดเนี่ยไม่ใช่หมอจริงมันไม่ได้นะฮะ
แล้วมาทำนอกคลินิกอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ
ฉีดตามบ้านเป็นหมอกระเป๋าฮิ้วไปแบบนี้
ไปตามห้องตามบ้านนะฮะ นี่คุณผู้ชมฮะ น่ากลัวนะ
ตำรวจกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
นำหมายค้นเข้าไปที่คลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งใจกลางสยามสแควร์นะฮะ
ก็พบนายภูนศักดิ์อ้างตัวเป็นแพทย์ประจำคลินิก

เมื่อขอตรวจสอบเอกสารปรากฏว่าไม่มีใบอนุญาตวิชาชีพ
เจ้าตัวยอมรับว่าไม่ใช่แพทย์จริง

ก่อนหน้านี้ทำงานเป็นเซลล์ฮะเป็นเซลล์แค่นั้นเองนะฮะ
แต่อาศัยว่าเคยมีประสบการณ์ด้านการพยาบาลมาก่อน
มีความชอบด้านความสวยความงามก็เลยลองมาทำงานที่คลินิกแห่งนี้
พี่บุ๊คครับอันนี้ก็ไม่ใช่กรณีแรกนะ
คนที่มาทำแบบนี้สตอรี่แบบนี้ทั้งนั้นเลยนะ
เซลล์อยู่เคยเชียร์เคยดูเคยชอบ

ครูพักรักจำไงพี่เบิร์ต นี่คือเขาไม่ได้เป็นหมอเสริมความงามแต่ฉันฝันว่าฉันจะเป็นหมอ ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นเรื่องอาชีพวิชาชีพเฉพาะ
แล้วก็อาศัยว่าได้ลองฉีดหนึ่งแล้วก็ฉีดสองฉีดสามฉีดสี่
จนกระทั่งรู้สึกว่ามือฉันก็ทำได้นี่นะ
ลูกค้าชมไงดีดีเนี่ยดีชอบ
ทีนี้เขาก็เลยทำแบบนี้มาเรื่อยมา๑ปีคุณ

การจับกลุ่มครั้งนี้เนื่องจากมีผู้ใช้บริการ
ร้องเรียนกับตำรวจสอบสวนกลาง
คือได้รับการร้องเรียนก็เลยมาตรวจสอบคลินิกนี้นะครับ

ยังไม่มีใครแสดงตนว่าเป็นผู้เสียหาย

ฐานประกอบวิชาชีพเพศรัชกรรมโดยไม่ได้ขึ้นทะเบียน

ส่วนคลินิกดังกล่าวตรวจสอบมีญาติของนายภูนศักดิ์
จดทะเบียนเป็นเจ้าของและมีหมอประจำคลินิกเพียงคนเดียว

ขณะที่นายแพทย์พานุวัฒน์ปานเกต
รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
บอกว่าได้ออกคำสั่งให้ปิดสารพยาบาลดังกล่าวเป็นเวลา สามสิบ วัน

ฐานปล่อยให้บุคคลที่ไม่ใช่ผู้ประกอบวิชาชีพ
ทำการประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาล
หากมีความผิดอื่นเพิ่มเติมอาจจะสั่งปิดคลินิกด้วย
การปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ก็เลยมีพวกหลักฐานอื่นอยู่ด้วยไงคุณ

มีหลายกรณีครับ เขารวบมาหลายคดีแล้วเอามารวบแถลงทีเดียว ครับโชว์ผลงานโชว์ผลงาน
ครับ เดี๋ยวจะ งงฉีดน้ำกระท่อมเข้าไป ในหน้าหรือเปล่าไม่ใช่นะ ก็มี การ จับกุม คดีที่ น่า สนใจ
เดี๋ยวคุณจะงงว่าเกี่ยวอะไรกันใช่ไหม ใช่ ใช่